ไม่เสียเวลาค่ะข่าวแรกของเราตามติดพ่อเอ๊ะระเบียบวัฒนศิลป์ไปเลยค่ะ

คืนวันก่อนเนี่ยยกทีมนักแสดงนะคะแล้วก็แดนเซอร์กว่าสามร้อยชีวิต
มาโชว์ที่กรุงเทพแน่นอนก่อนเริ่มพิธีต้องไหว้ก่อน
ที่นั่งหันหลังนี่ไม่ใช่อะไรนะคะโอ้โหพิธีมันขลังมากแล้วก็พ่อสวดมนต์เป็นบทเฉพาะของพ่อด้วยนะคะ
นะคะคือปกติเนี่ยจะเป็นแบบลูกน้องในวงมาจุดทูปตัวเลข

ตอบแทนให้นะคะจุดทูปตัวเลขออกมานะคะ
เป็นครั้งแรกที่เราจะได้เห็นตัวเลข
เพราะว่าก่อนหน้านี้พ่อเอเล่าให้ฟังนะคะ

ผู้ชมในตะก้าเนี่ยก็จะมีทูบเทียนเยอะมาก

แล้วปรากฏว่างวดก่อนหน้านี้ถูกกันทุกคน

ครั้งนี้แหละไม่รู้ว่าเราจะได้เป็นเศรษฐีตามหรือเปล่านะคะ

ไปดูเลขทูปที่พ่อเอ๊ะระเบียบวัฒนศิลป
จุดให้แฟนๆบันเทิงไทยรัฐกันเลยค่ะ เลขอะไรอะพ่อ คืออยากแพ้ ประมาณสามเก้าสามเก้า เพราะว่าเพราะสามมันมากนี่ แล้วก็ม้วนหัวมากสิ อ่าพ่อเป็นสามเก้า
คุณผู้ชมคะก็คือสามเก้าอันนี้คือภาพนิ่ง

แล้วคือส่วนตัวนะเพิ่งไปทำบุญวันเกิดคุณกานพัฒน์

แล้วนี่ก็ติดใจกับเลขเบิ้ลจากสี่สี่สามสาม
ไหมเธอ ถ้าอีกเบิ้ลเบิ้ลอีกสักเบิ้ลได้ไหมล่ะแปดแปดได้ไหมล่ะถ้าอย่างนั้น
เออแต่พ่อเอก็ฝากบอกนะคะ ด้วยความที่ปีนี้ครบรอบ หกสิบ ปีระเบียบวาทศิลป์ ค่ะ
และนี่คือครั้งแรกที่พ่อเอ๊ะจุดทูปตัวเลข
ที่ใครดูอยู่ตอนนี้นะคะเฮงปังรวย สาธุ